ศุลกากรหนองคายก็ไปจับสองหนุ่มที่เขาไปลักลอบ
ไปเอา ไอโฟน จากทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาขาย ครับ
เครื่องแต่สุดท้ายถูกจับกุมได้นะคะ
โดยเรื่องนี้ที่บริเวณด่านพรมแดน
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งที่อำเภอเมืองหนองคายเนี่ย
นายด่านศุลกากรหนองคายนายนิมิตแสงอำภัย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคายก็ร่วมกันค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ไปสุ่มตรวจรถยนต์ส่วนบุคคล
แล้วก็รถแท็กซี่โดยสารระหว่างประเทศ
ทีนี้ก็ไปตรวจรถแท็กซี่อีซูซุไทยรุ่งสีแดงคันหนึ่ง
ก็มีนายวิสุรัตนะเป็นคนขับ
แล้วก็มีนายสมศักดิ์อุปถัมภ์วิเชียนเป็นผู้โดยสารนั่งมาในรถ
พอตรวจสอบนะไปเปิดดูใต้เบาะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ดูสิคะพอเปิดมาอ้าวมันไม่ใช่ที่มันเป็น เป็นโครงสร้างของรถเลย
รวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง ทีนี้ก็สอบถามทั้งสองคนค่ะ
ซึ่งนายสมศักดิ์นะคะนายสมศักดิ์เนี่ยเขาก็ให้การ
ผู้โดยสารเนี่ยนะให้การบอกว่าเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถืออยู่ที่โคราช
หลายรุ่นเลยที่เวียงจันทร์ครั้งหนึ่งเนี่ยซื้อมาประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เครื่อง
ทำแบบนี้มาแล้ว สาม ครั้ง เพราะว่าราคาซื้อเครื่องในไทยกับในลาว
มันแตกต่างกันมากเลยค่ะแล้วก็โทรศัพท์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เอาไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่านำของต้องห้าม
ต้องจำกัดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต

อัตราโทษปรับสูงเป็นสองเท่าของมูลค่าสินค้า
ก็โทษปรับสูงถึงหนึ่งล้านนะคะ
เพราะว่าราคาสินค้าทั้งหมดนี่คือ ห้าแสนบาท
นอกจากนี้ก็ต้องยึดรถที่ใช้ในการกระทำความผิด
แท็กซี่ไทยรุ่งสีแดงต้องยึดด้วย

ก็ไม่สามารถขับรถให้บริการที่บริเวณด่านพรมแดนได้อีก